หนุ่มคนหนึ่งคุณผู้ชมอายุสักประมาณ ยี่สิบสี่ ปีครับไปเที่ยวแล้วก็ไปพลัดตกลงทะเลที่จังหวัดชลบุรี
แต่ว่าเป็นจังหวะที่น้ำมันลงเขาถูกโครนดูดเอาไว้ขึ้นมาไม่ได้
ก็ร้อนนะฮะมีคนไปช่วยเหลือออกมานะฮะไปดูกันหน่อย
เนี่ยฮะโอ้โหแล้วมันก็สูงนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเขื่อนที่เขาทำเอาไว้
แล้วตกไปแบบนี้ฮะคือโครนมันเยอะแล้วมันก็ดูดอยู่
น้ำทะเลมันลงพอดีขึ้นไม่ได้คุณผู้ชมครึ่งตัวเลยครับ
กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมก็ได้รับแจ้งมา
มีคนตกไปในทะเลถูกเลนถูกโครนดูดร่างเอาไว้

เหตุเกิดที่บริเวณสะพานใหม่เรียบชายทะเลตลาดท่ามเรือพรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
หลังได้รับแจ้งก็รีบนำกำลังพร้อมอุปกรณ์กู้ภัยเดินทางไปช่วย
นี่พอไปเจอก็ไปเจอนายสงกาคำแสงอายุ ยี่สิบสี่ ปี

แต่ว่าช่วงนั้นมันน้ำลงพอดีก็มีแต่โครนก็ดูดเอาไว้
ขยับร่างกายไม่ได้เลยนะครับ
นายสงการพยายามขยับร่างกายเพื่อช่วยเหลือตัวเอง
แต่ว่ายิ่งดิ้นคุณผู้ชมมันเหมือนว่ายิ่งดิ้นปุ๊บโครนยิ่งดูดแน่นมากขึ้น
ใช่อันนี้เป็นสูตรสำเร็จเลยเวลาถูกทรายดูดโครนดูด
ห้ามดิ้นห้ามตะกุกิตกายเด็ดขาดต้องอยู่นิ่ง

นะฮะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ประสานติดต่อขอรถโฟล์คลิฟท์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ
แล้วก็นำกระเช้านำตัวนายสงกาขึ้นมาก็ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงดูนี่
ขึ้นมาได้สภาพโครนเต็มตัวเลยครับก็รีบนำขึ้นมาสภาพร่างกายก็เปื้อนแบบนี้
จำหน้าไม่ได้เลยค่ะว่าหน้าตาเป็นแบบไหน จมูกกับตาโผล่มานะฮะ
ที่เกิดเหตุก็มีรองเท้าแต่ว่าที่ไปเจอเนี่ยมันมีขวดเหล้ากับโซดาตั้งอยู่
เขาก็สันนิษฐานกันว่าเออสงสัยกินกึ่มงนงนเงนแล้วร่วงลงไปหรือเปล่า
เมาแล้วฮะนะครับนายสมพงศ์สิงห์ศรีทาเป็นเพื่อนของนายสงการบอกว่า
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยเขากับนายสงการและเพื่อนเนี่ย
ก็สามคนนะนั่งดื่มสุรากันที่บริเวณขอบสะพานอันนี้แหละ
จากนั้นนายสงการลุกขึ้นคุณผู้ชม

ลุกปุ๊บมันพาดท่าตกลงไปนะฮะ
ก็เลยรีบโทรไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
กระทั่งกู้ภัยและพลเมืองดีไปช่วยขึ้นมา